อะไรที่มันแบบเขาบอกว่าสีเขียว

มันจะทำให้คุณผู้ชมสบายตาขนาดนั้นหรือเปล่า

คุณ เนี่ยคุณถามเป็นพรมคุณไม่มองเป็นธรรมชาติบ้างเหรอ พรมเหรอ
คุณมองเป็นทุ่งย่าเป็นอะไรแบบนี้บ้างเหรอ?

นี่ค่ะนี่เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติปีนึง

นี่คือสาหร่ายสีเขียวที่อยู่ตรงขั้นบันไดของเขื่อนกันคลื่น

พอมุมกว้างแล้วเราจะเห็นชัดแล้วนะว่าอ๋อ
มันเป็นเหมือนกับแบบบางคนจะบอกว่ามันเหมือนตะไข้น้ำไหม
เออมันจะลื่นไหมล่ะ เออมันลื่นค่ะมันลื่นค่ะ

อยู่ที่ไหนเผื่อใครอยากไปถ่ายภาพ
นี่อยู่ที่ชายทะเลปรานบุรีนะคะ
ที่ปากน้ำปรานจังหวัดประจวบคิริขันตรง
พื้นที่ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนนิยมไปนะ
เพราะคนก็จะบอกว่าบางทีไปหัวหินแล้ว

เลยไปปรานหน่อยบรรยากาศสงบสบาย
แล้วก็เนี่ยค่ะได้เห็นปรากฏการณ์แบบนี้
เขื่อนกันคลื่นที่มันเป็นขั้นบันไดปูนแบบนี้นะคะ
ดูสิเป็นสีเขียวแล้วมองไปดูมันรู้เลย

แล้วระยะทางมันยาวมากค่ะคุณทัศนัย
กิโลสาหร่ายสีเขียวแบบนี้
เวลาที่เจอกับคลื่นนะมันจะระยิบระยับไปหมดเลย
ปรากฏการณ์สาหร่ายสีเขียวมรกตเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ล่ะค่ะ
ที่เป็นช่วงฤดูมรสุมพัดเข้าหาฝั่ง
ปลายเดือนพฤศจิกายาวไปจนถึงเดือนมกราคมนะคะ
จะเกิดขึ้นตรงชายหาดที่น้ำทะเลท่วมถึง
แล้วต้องเป็นน้ำสะอาดด้วยนะอากาศบริสุทธิ์
คือทุกอย่างมันจะต้องพอเหมาะพอดี
ถึงจะเกิดสาหร่ายเขียวแบบนี้
ทั้งน้ำทะเลอากาศแสงแดดที่ส่องมา

ก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่จะอยู่ไม่กี่เดือนหรอก
แต่ว่าหนึ่งปีมันมีแค่ครั้งเดียว

เออแต่ว่าก็ย้ำเตือนนะ
สำหรับใครที่จะไปถ่ายภาพระวัง
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปเหยียบมันลื่นไง
เดี๋ยวจะลื่นล้มตกทะเลไปได้นะคะ

จะมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากตรงนี้ตลอดเลย
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าปรากฏการณ์แบบนี้มันอยู่ไม่นานหรอกค่ะ

ขั้นบันไดตรงนี้ที่น้ำทะเลมันพัดมามันซัดมาไม่ถึงสาหร่าย

ใช่มันก็จะกลายเป็นสีขาวก็ตายไป
แต่ว่าช่วงนี้น้ำทะเลมันยังซัดมาถึงอยู่

คือไปถ่ายรูปแหละอย่าไปนั่งอย่าไปเหยียบแหละ
มันลื่นเดี๋ยวตกหัวฟาดบันไดปูนไปเนอะ